มุ่งพัฒนาโครงข่ายไปยังชุมชนท้องถิ่นแล้วก็รองรับอุตสาหกรรมดิจิทัลด้วยนะครับ
ผู้ประกอบการโอท็อปภาคการศึกษาและก็กลุ่มสตาร์ทอัพด้วยนะครับ
ถึง สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แต่โดยเฉลี่ยโดยรวมๆแล้วเนี่ยเชื่อเชื่อว่ารายได้รวมของทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยจะโตประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ครับ